ส่วนเรื่องขัดแย้งเมื่อวานนี้ที่มีคลิปของภิกษุณีที่บอกว่ามีรถดูดซ่วมเนี่ย
นะคะวันนี้มีการพูดคุยกันแล้วนะคะคุณผู้ชมกับเจ้าของที่นาแห่งนี้
โพสต์คลิปก็คือพิกษุนีนะคะแล้วก็ตอนสิบโมงเช้า
ฝ่ายปกครองจากอำเภอพลอำเภอหนองสองห้อง
แล้วก็เจ้าของที่นานายสวัสดิ์หวานเสียง
ก็เข้าพบกับภิกษุนีธีระวังศาเจ้าของสถานปฏิบัติธรรมค่ะ
คุยกันอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะได้ข้อสรุปเป็นที่น่าพอใจ
คือเบื้องต้นเนี่ยรถดูดซ่วมเขาบอกว่า
จะต้องนำสิ่งปฏิกูลไปทิ้งในจุดที่ทางอบตจัดไว้ให้เท่านั้น
ก็มาทิ้งอย่างนี้ก็ไม่ได้แต่รับรู้รับทราบแล้วว่า
ต้องไปทิ้งตรงจุดที่เขาจัดไว้ให้ทิ้งเท่านั้น
เจ้าของที่นาก็รับปากว่าจะไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกค่ะ
เพียงเพื่อต้องการให้เหตุมันระงับคือทำยังไงก็ได้ให้เขาหยุดมาเทโดยถาวร
ถ้าเราจะเอาผิดเขาเราเอาผิดได้ มาตรา สองร้อยสามสิบเจ็ด มีมาตรา สองร้อยสี่สิบ มี
ไม่ใช่ภิกษุณีไม่รู้กฎหมายรู้ค่ะแต่เราไม่ต้องการกระทำอุกอาจ
เพราะเราไม่ได้อยากได้เงินสินไหมทดแทนเขา
เราไม่ได้ต้องการอยากให้เขาติดคุกค่ะเราแค่ต้องการให้เขาหยุดเทขี้แค่นั้นเอง
ส่วนอีกประเด็นนึงเมื่อวานนี้ที่มันงอกออกมาก็คือ
ที่ให้มีการตรวจสอบการบวชของภิกษุณี ครับ
ก็ได้มีการเปิดคลิปขณะรับการบรรพชาที่ศรีลังกาเมื่อปี สองพันห้า
แล้วก็มีการเอาใบสุทธิมายืนยันด้วยนะคะ
แล้วก็มีอีกประเด็นนึงก็คือเรื่องตั้งสถานปฏิบัติธรรม
อันนี้ก็มีคำชี้แจงบอกว่ามีผู้ศรัทธาถวายที่ดินให้
ตอนนี้อยู่ระหว่างรอเจ้าของที่ดินโอนกรรมสิทธิ์มาให้อย่างถูกต้อง
แล้วก็เตรียมเปิดเป็นมูลนิธิและสำนักปฏิบัติธรรมอย่างถาวรค่ะ